เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจไปจับอดีตทนายความ
และพฤติกรรมของอดีตทนายความคนนี้นะคะโอ้โหแสบมากจริง
แสบที่หนึ่งก็คือไปเอาภาพผู้ชายหน้าตาดีหล่อเหลาอายุน้อย
มาทำเป็นโปรไฟล์ตัวเอง แล้วไปหลอกผู้หญิงในแอปพลิเคชันหาคู่ อ๋อ ครับ
เท่านั้นยังไม่พอหลอกให้ผู้หญิงคนนี้บอกว่า
ต้องมามีเพศสัมพันธ์กับพ่อของเขาด้วยนะเพื่อพิสูจน์รักแท้
แต่น้องคิงมันไม่ใช่พ่อหรอกมันคือตัวเขาเองนั่นแหละ
อ๋อแต่อ้าง เพราะตัวจริงไม่ตรงปกไงตัวจริงอายุเยอะ
เลยหลอกว่าเป็นพ่อของเขา โอ้โหยังไม่พอค่ะหลอกอีกค่ะ
หลอกเงินเขาด้วยค่ะหลอกผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้
ผู้เสียหายสูญเงินเกือบสองล้านแล้วก็ถึงขั้นเครียดมาก
จะฆ่าตัวตายเลยนะคะ ไปดูวินาทีตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ชายผู้ก่อเหตุคนนี้ค่ะ ครับ
ขัดขืนปฏิเสธไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่คนตามหมายจับนี่
แล้วสู้แบบนี้เลยค่ะตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ไปจับกลุ่มนายพงศกรสุภกรมงคลชัยหรือในชายอายุสี่สิบ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับช่อกงแสดงตัวเป็นคนอื่น
และพรบคอมพิวเตอร์ค่ะไปจับหน้าร้านทองถนนสุขุมวิท
ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
เจ้าตัวขัดขืนปฏิเสธใหญ่เลยบอกไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ผมไม่ใช่คนตามหมายจับแต่ตำรวจบอกโอ้โหยังมาปฏิเสธแบบนี้
หลักฐานมันชัดเจนมากจะขัดขืนยังไงก็ต้องจับ
ตำรวจก็ต้องใช้กำลังในการจับกลุ่มตัวค่ะ
พลตำรวจรีธิรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการตำรวจ
สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
และหัวหน้าชุดศูนย์ปรับรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ขยายผลนะคะ พาในชายคนนี้ ไปคอนโดที่พัก
ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือสองเครื่องค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะในมือถือเนี่ยนะคะ
ภาพเหมือนภาพภาพโป๊อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีภาพคนอื่นด้วย
มีสมุดจดบันทึกหกเล่ม เขาจดอะไรรู้ไหมคะ
จดลักษณะนิสัยของเหยื่อ

จดแบบละเอียดเลยน้องคิง ครับ
สมุดบัญชีธนาคารสิบเจ็ดเล่ม
มีซิมโทรศัพท์มือถือสิบหกซิม
มีเอกสารธุรกรรมทางการเงินเยอะมาก
หลักฐานมันเยอะมากแต่ในชายทำไมรู้ไหม

ไม่รู้จักเหยื่อเลยผมไม่ได้ทำผมไม่เกี่ยว

แต่สุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐานค่ะ
คุณผู้ชมคะที่จับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้
เพราะว่าผู้เสียหายเขาโอ้โหน่าสงสารมากจริงน้องคิง

ผู้หญิงท่านนี้ถึงขั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลย

ผู้หญิงคนนี้เขาตัดสินใจไปร้องเรียนกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปร้องเรียนแบบให้เรื่องถึงพบตรเลย
บอกว่าถูกในชายคนนี้หลอกลวงผ่านแอปพลิเคชันหาคู่

ในชายใช้รูปของผู้ชายคนอื่นที่เป็นนุ่มหน้าตาดีอายุน้อย
หลอกว่าเป็นคนสายบุญหลอกให้เหยื่อหลงรักและออกอุบายโอ้โห
คือนักข่าวภาคสนามของเราบอกว่าขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะพี่มิวพี่คิง
อุบายแบบแย่มากค่ะบังคับให้เหยื่อมีเพศสัมพันธ์กับพ่อของในชาย
เพื่อพิสูจน์รักแท้แต่จริงแล้วก็ไม่ใช่พ่อของในชายหรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือตัวในชายเอง หลอกให้เหยื่อมามีเพศสัมพันธ์กับตัวเอง
แต่อ้างว่านี่เป็นพ่อ เพราะกลัวว่าเอารูปไม่ตรงปกกับตัวจริงนี่นะ

นัดเจอกับผู้หญิงผู้เสียหายที่โรงแรมในตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
ครั้งค่ะตั้งแต่หกมกราคมไปจนถึงสิบเก้ามกราคมปีนี้ค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะก็ตั้งใจว่าจะแบล็คเมลของแบล็คเมลเหยื่อ
ในชายหลอกลวงผู้หญิงผู้เสียหายให้ลงทุนอีกต่างหาก
หลอกให้เอารถยนต์ไปขายเพื่อเอาเงินมาโอนให้กับในชาย
รวมความเสียหายทั้งหมดนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท
และในชายเป็นอดีตทนายความจริงนะคะตำรวจตรวจสอบแล้ว
เคยเป็นทนายความอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
แต่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตค่ะเพราะว่าไปผัวพันเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
เกี่ยวกับกลุ่มชาวต่างชาติที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย
โอ้โหถูกประกันตัวแล้วก็ถูกดำเนินคดีหลายต่อหลายคดี
เดี๋ยวมิ้วขอไล่เรียงดูหน่อยนะคะเพราะว่าตำรวจบอกว่าไปสืบประวัติแล้วเนี่ย
โชคโชนมากเป็นบุคคลตามหมายจับสองหมายและประวัติในการก่อคดี
คุณผู้ชมไล่เรียงตามหน้าจอไปด้วยกันเลยค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อตั้งแต่ปีสี่เก้า
ตั้งแต่ปีสี่เก้าค่ะ สิบห้า พฤศจิกายน สี่เก้า ถูกดำเนินคดีข้อหาพรบเช็ค
ในพื้นที่สพเมืองนครปฐม ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปี ห้าสิบ โดนข้อหารักทรัพย์
พื้นที่สพสำรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ สิบห้า พฤษภาคม ปี หกหนึ่ง
โดนข้อหายักยอกทรัพย์พื้นที่สภ.แม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่
พฤษภาคมปีหกสามโดนช่อกงค่ะสพเมืองประจวบคิริขัน
มกราคมหกห้าร่วมกันช่อกงพรบคอมพื้นที่สอนอตลิ่งชัน
พฤษภาคมปีหกห้าโดนเรื่องช่อกงไปอีกพรบคอมนะคะสนสมเด็จเจ้าพระยา
หมายความว่าตั้งแต่ปีสี่เก้า ไล่เรียงไปกระจายไปหลายพื้นที่มาก
แล้วต่อเนื่องด้วยนะครับ ต่อเนื่องจริงค่ะน้องคิง
เรื่องต้นล่าสุดตอนนี้ก็ควบคุมตัวในชายส่งตำรวจไซเบอร์
แล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายและประสานพื้นที่อื่นด้วยนะคะ
สพเมืองประจวบคิริขันสพแม่ปิง
เพราะว่าสองพื้นที่นี้เคยมีคดีค้างอยู่ด้วย
ก็ต้องอายัดตัวดำเนินคดีในพื้นที่อื่นด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าอดีตทนายความคนนึงแบบถูกดำเนินคดีมาเยอะขนาดนี้
แล้วจะทำแบบนี้กับเหยื่อแล้วไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่า
เขามีสมุดจดเหยื่อแต่ละคนเลยถูกไหมฮะ โอ้ค่ะ